มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุของสามีภรรยาคู่หนึ่ง

แล้วก็เลยโทรนัดกันไปเคลียร์ที่โรงแรมม่านรูด
แต่ปรากฏว่ายังเคลียร์กันไม่รู้เรื่อง
ฝ่ายสามีพยายามปลุกปล้ำภรรยา

สามีเองก็ชอบไปมีสัมพันธ์กับหญิงสาวคนอื่น
แล้วก็ไม่ใส่ถุงยางแล้วก็กลัวว่าจะเอาโรคร้ายมาติดตัวเองใช่ไหมคะ
ทนไม่ได้มีมีดพกอยู่
ก็แทงปักหน้าอกไปตัดคั่วหัวใจพอดี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงแรมม่านรูด

ผู้เสียชีวิตก็คือนายคานทองพาอายุหกสิบสองปี
ถูกแทงเข้ากลางหน้าอกเลยแล้วก็ตัดคั่วหัวใจพอดี
ผู้ก่อเหตุเป็นอดีตภรรยายืนรอมอบตัว

คือนางบุญเลี้ยงกรแก้วอายุหกสิบปีค่ะ
นางบุญเลี้ยงให้การคือไม่ได้รู้สึกผิดเลยนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เธอเล่าอย่างนี้เธอบอกว่า
อยู่กินกับผู้เสียชีวิตเนี่ยมาสามสิบปีแล้วมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ระยะหลังประมาณหนึ่งปีเสร็จที่ผ่านมา
จับได้ว่าในคานไปมีหญิงอื่นและยังส่งเสียเลี้ยงดูผู้หญิงคนนั้นด้วย
ไม่หนำซ้ำยังมาทำร้ายทุบตีตัวเองอยู่เป็นประจำก็เลยตัดสินใจเลิกรากันไปค่ะ
แล้วจากนั้นก็แยกบ้านกันอยู่แล้ว
จนกระทั่งในคานโทรศัพท์มาง้อบอกขอคืนดีเถอะ
นัดหมายให้มาเคลียร์กันที่โรงแรมม่านรูด
ก็เลยไปพบเพื่อจะเคลียร์ปัญหาหัวใจ
และอยากให้ในคานช่วยส่งเงินมาให้ใช้บ้างก็มีภาระต้องเลี้ยงดูลูกอีกนะคะ
แต่พอไปถึงเธอบอกว่ากลับถูกปลุกปั้ม
พยายามจะขอมีอะไรด้วยห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
แถมยังไม่ยอมใส่ถุงยางอนามัย
นางบุญเลี้ยงบอกว่าเธอกลัวเป็นเอดอะ
ยืนยันบอกว่าเนี่ยการกระทำครั้งนี้เธอแค่ต้องการป้องกันตัวเอง
ไม่ถูกในคานปลุกปั้มย่ำยีหัวใจไม่ได้คิดจะหนีนะคะ
ยินดีรับโทษทันตามกฎหมายตำรวจก็เลยต้องคุมตัว
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ด้านนางสาวนิสาทองพาน
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เข้าไปติดต่อรับศพ
เปิดเผยว่าพ่อเนี่ยรักแม่มากนะแต่ก็มีปากเสียงกันบ่อย
และแม่จะไล่พ่อออกจากบ้านอยู่เป็นประจำลูกทั้งสองคนก็ถูกแม่ไล่ออกจากบ้านด้วยเหมือนกัน
อันนี้ลูกสาวบอกบางครั้งแม่ก็เลยต้องอยู่บ้านคนเดียว
ซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยหย่ากันไปแล้วแต่กลับมาจดทะเบียนสมรสกันอีก
พ่อมีอาชีพรับจ้างก่อสร้างเมื่อประมาณปีเศษถูกแม่ไล่ออกจากบ้านไป
และอ้างว่าพ่อไม่ให้เงินมาใช้เลยไปมีผู้หญิงอื่น
ซึ่งลูกสาวบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง อ่า อันนี้เป็นเสียงจากทางลูกสาวนะคะ
เขาบอกว่าก็มีการหย่ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วเวลามีปากเสียงกัน
เออลูกสาวให้การแบบนี้นะคะส่วนทางด้านนาย
วัยวุฒิทองพาลูกชายของผู้เสียชีวิตก็เล่าว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของครอบครัวนะ
กับแม่เลิกกันแต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่
แม่จะโทรศัพท์เรียกพ่อไปพบทุกครั้ง

ก็คิดว่าเดี๋ยวพ่อก็คงกลับบ้าน
มารู้อีกทีรู้เรื่องจากตำรวจตอนเช้าค่ะก็เสียใจนะที่พ่อเสียชีวิตเร็วเกินไป
ส่วนศพนายคานเนี่ยลูกๆเตรียมนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดแสงดาวตำบลปากโทกอำเภอเมืองพิษณุโลก
ซึ่งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุก็คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ